ยามเมื่อมาเดิน เล่นในสวน โอ้ ออกดอกสะพรั่งเลยแม่แบบนี้ทุเรียนจะต้องได้ผลดีอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวสภาพอากาศยามเช้าเป็นอย่างไรตรวจสอบกันนะคะ
หลายคนโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรที่ปลูกผลไม้ทำสวนทำไร่ต่างๆช่วงนี้
หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับภาวะภัยแรงนะคะ
แต่ว่าพืชบางชนิดเนี่ยก็อาศัยน้ำน้อยก็สามารถทำการเกษตรต่อไปได้
ส่วนคนกรุงหรือคนที่อยู่ในพื้นที่เมืองใหญ่เนี่ย

เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยเช้านี้เป็นอย่างไรจากแอร์วิชวลนั่นเอง
เกือบเกือบแล้วค่ะถ้าเกินมาหนึ่งนี่ก็ขึ้นแถบส้มแล้วนะคะ
แม้ว่าจะดูไม่น่ากังวลมากนักแต่คุณผู้ชมค่ะ
ดูกันตลอดทั้งสัปดาห์แหมพรุ่งนี้ใบหน้าหมองคล้ำนะคะ
สดใสเพราะว่าต้องเผชิญกับฝุ่นควันอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้อากาศก็ยังไม่ยกตัวนะคะ
ยังคงมีฝุ่นละอองเยอะอยู่เหมือนกัน

แต่คุณผู้ชมก็จะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นแย่ลง
แต่ว่าตอนบ่ายภาคบ่ายเนี่ยอากาศจะดีขึ้นยกตัว
ทำให้ฝุ่นละอองกระจายหายไปน่าจะดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของปัจจัยอากาศนั้นเป็นเพราะอะไร
ตรวจสอบกันจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
พื้นที่ของประเทศไทยตอนนี้จะมีอิทธิพลจากลมมาทั้งสามส่วนด้วยกัน
คือลมตะวันตกด้านนี้พัดเอาความเย็นมา
แล้วก็ลมเย็นนะคะเอาความหนาวความเย็นจากภาคเหนือมา
จากประเทศจีนนะคะมาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ก็ทำให้ทั้งเหนือทั้งอีสานตอนบนนั้นอากาศเย็นถึงหนาว

ส่วนภาคใต้มีปัจจัยจากลมตะวันออกนะคะ
ทำให้ระยะนี้เนี่ยมีฝนตกได้เล็กน้อยนะคะ
ตามธรรมชาติตามธรรมดาของภาคใต้

เหนืออีสานยังคงมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะคะ
แล้วก็สภาพอากาศจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์
จนถึงประมาณวันที่เก้ากุมภาพันธ์เลยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
อุณหภูมิจะเริ่มลดลงช่วงปลายปลายสัปดาห์นะคะ
ช่วงนี้จะมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่ง
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้น
มีโอกาสเกิดฝนได้ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดทางภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น
ยังคงมีเมฆบางส่วนนะคะมีหมอก
แล้วก็วันนี้มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยนะคะ
แถบตอนแถวหนองจอกมีนบุรีนะคะ

ส่วนเรื่องของฝุ่นละอองนะคะ
พ่อแม่พี่น้องชาวกรุงยังคงต้องเฝ้าระวัง
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ทำการเกษตร
ต้องการที่จะปลูกพืชน้ำน้อย
หรือว่าบำรุงรักษาพืชผลผลิตไม่ให้เสื่อม

นี่นะคะก็ต้องบำรุงดูแลรักษากันให้ดี
ถ้าน้ำน้อยแบบนี้ก็คงต้องมีตัวช่วย

มาช่วยดูแลต้นทุเรียนของดิฉัน
เติบโตเติบใหญ่จะได้มีผลผลิตดีงาม
ขอไปดูแลน้องกระต่ายรดน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะ